ดูเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่ครับแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของเลขนะ
ผู้ชายคนหนึ่งคงอยากที่จะมีโชคมีลาบแหละ

มันหยิบไปเลยชุดละห้าใบนะฮะสองชุดอะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดของแผงลอตเตอรี่นี่ผู้ก่อเหตุมาแล้วนะ

ไปแล้วใช่ไหม นี่ดึงไปแล้วนี่ เนียนเนียน
ดึงแล้วเรียบร้อยแล้วทำไปดูต่อแม่

นี่แหละครับมาแบบนี้เลย
คนหนึ่งนะครับใส่เสื้อยีนใส่ไอ้โม่งคลุมหน้านะครับ
คนนี้เป็นลูกค้าทั่วไปส่วนอีกคนเนี่ยใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนสะพายกระเป๋าสีดำคนนี้
มิตรมิจฉาชีพนะฮะ

ผู้ชายเสื้อสีขาวก็ดึงเอาลอตเตอรี่ที่แผงเนี่ยใหญ่

นะครับแล้วก็เอาใส่กระเป๋ากางเกงอีกที
แล้วรีบเดินออกไปแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แล้วก็ให้รายละเอียดกับทีมข่าวบอกว่าเหตุเกิดบ่ายสามโมงครึ่งของสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ลูกค้าที่ใส่เสื้อยีนเป็นคนบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อสีขาวเอ๊ะมีพิรุษจังวะนะ
ได้ยินเสียงเหมือนลอตเตอรี่มันดึงออกจากแผงนะครับแต่ไม่เห็นตอนดึง
จนเมื่อเปิดดูกล้องวงจรปิดนี่แหละครับเห็นจังหวะที่ผู้ชายคนนี้ดึงลอตเตอรี่ออกจากแผงจริงๆนี่นี่เราซูมให้ดูเลยนะครับ
ซึ่งลอตเตอรี่ที่ถูกขโมยไปเป็นสลากชุดห้าฉบับสองชุด
ราคาชุดละเจ็ดร้อยห้าสิบรวมแล้วก็พันห้าน่ะ
หลังเกิดเหตุนะครับไปแจ้งความไว้แล้วที่สนวังทองหลางนะครับ

ทำให้มีชาวเน็ตบอกว่าโอ๊ยรู้จักรู้จัก
ก็มันอยู่ใกล้แผงเจ๊นั่นแหละ
เอออยู่ในห้องเช่าในซอยนะครับไม่ไกลเลยไม่ไกลเลย
ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วได้ยินนะเอามาคืนเขาซะ
ต่อให้คุณถูกคุณก็ไม่ได้ตังค์
เพราะเขาก็จดเลขที่คุณขโมยไปแล้ว
ใช่ตำรวจเขาก็อายัดได้เนอะ